ท่านผู้ชมครับมันมีคลิปของสมเนรรูปหนึ่งที่เผยแพร่ไปในโลกออนไลน์
แล้วบอกว่าน้องเนรเนี่ยโอ้โหร้องไห้อย่างหนักเนี่ยเพราะอกหัก
คือความจริงไม่ใช่นะฮะเดี๋ยวต้องชี้แจงให้น้องเนรหน่อย
เดี๋ยวจะเข้าใจผิดไปกันใหญ่เอาดูคลิปต้นทางก่อนนะฮะ
คือในคลิปเนี่ยสมเนรรูปนี้ที่ท่านพูดเนี่ยท่านพูดภาษาสวยท่านเป็นคนสุรินทร์นะ
ค่ะ แล้วคนเนี่ยไปใส่ตัวหนังสือให้ในคลิปที่มีการเผยแพร่ออกไป
ประมาณว่าโอ้โหเป็นกำลังใจให้นะความรักก็แบบนี้แหละเรา
โทษนะที่ทำให้เธอต้องรำคาญขนาดอยู่ในผ้าเหลืองยังเสียน้ำตา
ทำยังไงอะไรประมาณอย่างนี้วิภาควิจารณ์กันเยอะว่าโอ้โห
คือเป็นเนรมาร้องไห้อกหักอย่างนี้ได้ยังไง
ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยตรวจสอบไปนะครับพบว่าสมเนรรูปนี้
ท่านอยู่ที่โรงเรียนพระปริยัติธรรมแห่งหนึ่งนะฮะอยู่ที่สังขสุรินนะครับ
พอลงพื้นที่ไปได้เจอกับสมเนรรูปนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ฮะท่านยืนยันว่าความจริงแล้วเนี่ยไม่ใช่แบบที่เขาบอกกัน
ที่ร้องไห้เนี่ยร้องไห้จริงแต่ร้องไห้เพราะว่า
แล้วทีนี้สงสารปู่มากเนื่องจากตัวของน้องเนรก็บวชเนรอยู่เรียนอยู่
ญาติพี่น้องลูกหลานแต่ละคนก็อยู่กันห่างไกลเหลือเกิน
แล้วในคลิปพูดเป็นภาษาสวยเป็นภาษาพื้นบ้านของสุรินทร์เพื่อสื่อไปถึงญาติญาติคนไม่เข้าใจความหมาย
ไปตีความผิดที่พูดเนี่ยบอกขอให้ปู่หายจากการป่วยเร็วขอให้ลูกหลานทุกคนเนี่ยกลับบ้านมาหาปู่
ปู่จะไม่ไหวแล้ว ทีนี้พอไปโพสต์แล้วก็สร้างความเข้าใจผิดเนี่ย
ผู้สื่อข่าวเราถามน้องเนรว่าเออแล้วจะไงจะฟ้องจะฟ้องอะไรไหม
เนรท่านท่านบอกว่าไม่เป็นไรนะท่านให้อภัยขอให้เข้าใจก็พอ

ในคลิปภาษาสวยจริงและสมเนรพูดอย่างนั้นจริง